คุณผู้ชมค่ะมาดูประเด็นที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยนะคะ
หลังจากที่เธอจะคัมแบ็คในเดือนหน้า
โดยอ้างไว้บอกว่าเตรียมปืนเอาไว้รอแล้วด้วย
แล้วก็ยังมีการโพสต์ภาพรูปของลิซ่าวางไว้ที่หน้าหลุมศพแบบนี้
แฟนคลับของลิซ่าเองเนี่ยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเธอมาก
แล้วก็เกิดกระแสแฮสแท็กโพเทคลิซ่าขึ้นมา
จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะคุณผู้ชมนะ

ล่าสุดเรามีความคืบหน้ากรณีนี้มาฝากกันด้วยนะคะ
ทางสถานทูตไทยณกรุงโซลได้ทวิตข้อความเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยระบุเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
ในช่วงวันที่สองถึงหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะ
สถานทูตได้รับอีเมลและข้อความทางทวิตเตอร์จำนวนมาก
จากผู้หวังดีแจ้งข่าวและความกังวลเกี่ยวกับการขู่ฆ่า
ท่ามกลางแฟนคลับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ที่เข้ามาขอบคุณที่ทางสถานทูตไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป
คือหลายความเห็นก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ศิลปินถูกคุกคามข่มขู่นะ
แล้วก็อยากเห็นการออกมาตรการอะไรบ้างจากทางต้นสังกัด

แล้วก็เรียกร้องให้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับศิลปินด้วยนะคะ